อีกหนึ่งการแข่งขันระดับโลกนะครับที่ต้องติดตามแล้วก็จะมาแข่งขันกันที่ประเทศไทยนะครับ
กับการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงช้ำโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์บนแผ่นดินไทยในวันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมนี้

ในงานวันนี้ก็มีนายวิรศักดิ์โคสุรัตน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับเปิดเผยว่าช่วงการแข่งขันนะครับคาดว่าจะมีทีมนักแข่งผู้ชมนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาที่จังหวัดบุรีรัมย์มากกว่า หนึ่งแสน คนเลยทีเดียวมากันเยอะเลยทีเดียวนะครับ

ตะอย่างเดียวนะผมว่า บี เอ็น เค คนไทยทั้งประเทศ โอ้ยผมว่าบริษัท ครั้งเนี้ยไม่ใช่เพียงแค่แฟนคลับของ บี เอ็น เค ทุกคนอยากไปร่วมกับบรรยากาศของปีปีแรก
ที่เราจะมีโอกาสเป็นเจ้าภาพกีฬาดับโลกที่มีความเร็วแบบนี้
บุรีรำนี่กลายเป็นจังหวัดที่เป็นสปอร์ต
อันนี้ต้องยอมรับว่าประสิทธิภาพเขาสูงจริงนะครับ